เรื่องของวัยรุ่นหัวร้อนครับวัยรุ่นหกคนเขาก็ขับกระบะไปเที่ยวกันขากลับไปเจอวัยรุ่นสิบกว่าคนดักรออยู่

อาวุธครบมือแล้วก็กระทืบสน่วมแม้จะขอชีวิตแล้วก็ตามเขาก็ไม่ยอมครับ
ทำเขาทำไมนะครับอันนี้กล้องวงจรปิดของหน้าบ้านหลังนี้ที่
เห็นภาพเหตุการณ์ตรงข้ามนะฮะก็เป็นรถกระบะขับผ่านไปปุ๊บ
มีจักรยานยนต์ขี่มาตามประกบบีดแตรให้จอดนะ
ให้รถกระบะจอดเสร็จปุ๊บก็ตามคลิปเลย
คุณผู้ชมโดนลากลงมารุมทำร้ายทุบรถก่อนและลากคนในรถลงมา
ซ้อมซ้อมหนำใจเสร็จปุ๊บแยกย้ายกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวานนะฮะ
ทีนี้เนี่ยสภาพของคนเจ็บคุณผู้ชมแต่ละคนนะ
เนื้อตามตัวนะมีแต่เลือดรถกระบะก็เสียหายกระจกก็แตก
ดูดูสภาพดิดูหน้าตามีแต่เลือดตาปูดบวมโดน
ต่อยกันเละเทะไปหมดเลยนะฮะในรถก็มีแต่คราบเลือดนะครับ
หนึ่งในคนเจ็บเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีบอกว่าก็วันที่ผมไปเที่ยวกันเนี่ย
ผมไปกันหกคนไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองบุรีรำ
ก็คือคืนของวันที่สามสิบต่อเนื่องของเช้าวันที่หนึ่งนะฮะ
ก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งตีสองทีนี้ตีสองผับปิดก็กลับ
ขึ้นรถกระบะขับกลับไปจะกลับบ้านที่อำเภอพระพาชัย
ขากลับขับออกมาจากตัวเมืองวิ่งไปตามถนนสายบุรีรำสุริน
ขับออกมาประมาณสี่กิโลมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมา
รวมแล้วหลายคันสิบกว่าคนมาดักหน้าดักหลังบังคับให้จอด
จอดเสร็จปุ๊บไม่ได้ฟังอะไรฮะเอาไม้ตีเอาก้อนหินข้างทางไปทุบกระจกจนแตก
แล้วก็ทำร้ายคนที่นั่งอยู่ในรถนะฮะหลังจากนั้นไม่พูดไม่จา
ทุกคนก็หมอบแล้วก็ยอมยอมแล้วยอมแล้ว
รอให้เขาทำอย่างหนำใจแล้วเขาก็หนีไปอะโอ้โห
งงไหมล่ะค่ะเพราะถ้าเกิดว่าสู้อาจจะตาย นั่นน่ะสิ
ก็เลยยอมดีกว่าอยากทำก็ทำไปว่าอย่างนั้น
ใบหน้าร่างกายบอบช้ำเลือดออกหน้าแตกดวงตาปิดมองไม่เห็น
ตอนนี้มีคนนึงคนนี้เสี่ยงตาบอดถามว่าถามหน่อยเถอะ
รู้จักคนที่มารุมทำร้ายไหม ไม่มีใครรู้จักมาก่อน ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าตอนอยู่ในสถานบันเทิง
ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ไปมองหน้า

อันนี้ไม่ทราบฟังเสียงในหนึ่งคนเจ็บหน่อยนะฮะ
มีก้อนหินมีขวด

ก็ ไม่ได้พูดนะครับแบบเขาก็ ทำร้ายอย่างเดียว
อยากรู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ล่าสุดคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาได้แล้วจำนวนหนึ่ง

นะฮะคือเดี๋ยวจะให้คนเจ็บทั้งหมดที่อาการดีขึ้นเนี่ยไปชี้ตัวหน่อยนะครับ
ถ้ายืนยันว่าจริงว่าใช่เดี๋ยวคงจะดำเนินการสอบสวนแล้วก็ขยายผลต่อไป
แต่เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะไปกระทบกระทั่งไปคำเมนต์กันไปหรือไปเต้นโดนเขาหรือเปล่า

ในสถานบันเทิงอะไรแบบนี้เขาก็เลยตามมาทำร้ายกันแต่ว่าสาเหตุจริงยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องรอสอบสวนก่อนนะครับ
หัวร้อนแบบไร้สติ